จากการปราบรามแล้วก็จับกลุ่มเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ที่มินนี่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใช่ไหม
ก็มีการขยายผลไปถึงตำรวจแปดนายที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับ
โจ๊กกับบิ๊กต่อความจริงก็ได้เจอได้คุยกันแล้วนะ
แต่ทนายอนัญชัยที่มาทำคดีให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่ายังไงผมก็หยุดไม่ได้แล้ววันนี้บอกว่ามีคนเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กบอกมีคนบอกขอให้หยุด
แต่ทนายชัยบอกยังไงก็หยุดไม่ได้นะครับ
วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะครับ
หลังจากสัปดาห์ก่อน ลาราชการสามวัน

ถูกต้องคนก็เอ๊ะตกลงยังไงจะหยุดหรือไม่หยุด

นี่บิ๊กโจ๊กวันนี้มาทำงานวันแรกนะฮะเปิดเริ่มต้นสัปดาห์มา
แล้วก็เป็นวันที่บิ๊กต่อทำงานในตำแหน่งพบตรวันแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างเต็มรูปแบบเลยนะฮะได้รับการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้บิ๊กโจ๊กมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
นี่ฮะก็ตอนมาถึงก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
เกี่ยวกับคดีหรือว่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นนะครับ แม่ก็ช่วงบ่ายนะฮะที่ เดินทางออกมาเนี่ยจะออกไป ข้างนอก
ผู้สื่อข่าวก็ดักรออยู่นะครับแล้วก็ได้สอบถามนะฮะ
หลายเรื่องนะฮะรวมทั้งเรื่องการจะรับมอบหมายหน้าที่
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวให้พบตรเนี่ยเป็นผู้มอบหมายอีกทีนึง
แล้วเรื่องงานก็ไม่มีอะไรเครียดนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ขึ้นรถไปทันที
ไม่มีครับไม่มี ทำงานตามปกติ
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับไม่รู้เรื่องครับครับ
ขณะที่ทนายอนัญชัยนะครับวันนี้ก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะฮะ
โดยยอมรับว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมา
โจ๊กโทรมาหาพร้อมกับบอกว่า จะถอย ในเรื่องนี้ ดีหรือไม่ แล้วมาหา แม่ทัพแม่ทัพก็ ต้องการ มามารัก
กันยายนนะฮะขออภัยนะฮะสามสิบกันยายน
บอกว่าจะถอยเรื่องนี้ดีหรือไม่คงหมายถึงเรื่องคดีที่ให้ทนายชัยทำให้อยู่เนี่ยนะครับ
ทนายอนัญชัยบอกว่าก็บอกบิ๊กโจ๊กไปว่าจะถอยได้อย่างไร
เพราะยังมีตำรวจอีกแปดนายที่ถูกกลั่นแกล้งและถูกดำเนินคดีอยู่
จะยอม แพ้ อย่างนั้น ไม่ได้ ซึ่งทางบิ๊ก โจ๊กก็ได้บอ กว่าเป็น คดีใหญ่ประชาชนให้ความสนใจ และผม อยากจะบอก
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งการลงมาว่าขอให้หยุด
บอกว่าจะขอทำคดีนี้ต่อไปจะมาพักรบระหว่างศึกสงครามไม่ได้
ฝุ่นยังตลบอบอวนความเป็นความตายเท่ากัน
ด้วยความอึดอัดนั่นแหละทนายนัญชัยก็เลยโพสต์ไปนะฮะ
ที่บอกว่าเห็นผมโพสต์เนี่ยเนี่ยพอมีเรื่องตรงนี้ผมก็เลยโพสต์
เรื่องสู้ไม่ถอยที่โพสต์บอกผมทนายสายชนสู้ไม่ถอย
นี่เห็นไหมฮะใครก็โน้มน้าวผมไม่ได้นอกเสียจากผมถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งทนายความของโจ๊กอัคคนี
เท่านั้นทุกอย่างถึงจะจบ แล้วก็โพสต์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยิงธนู
ที่บอกว่าเกาทันนะฮะธนูเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็มีบุคคลปริศนาที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับวงการตำรวจ
โทรมาหาทนายอนัญชัยพร้อมกับเตือนว่าขอให้ระวังตัว
ทีนี้เรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่บอกว่าจะแถลงจะเปิดเผยพระรหัสบดีนี้ห้าตุลาคม
ทนายนัญชัยยืนยันว่ายังเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ทำเอกสารทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว
มั่นใจว่าหลักฐานชิ้นนี้ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว
เพราะเรื่องนี้จะกระทบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง

แกบอกว่าพี่อย่ารู้เลย เปรียบเทียบนะ แล้วมาเปลี่ยนม้ากลางศึกเนี่ยมันไม่ได้
มันลบอย่างเงี้ยมันมันไม่ชนะ ไม่ใช่ว่าเราจะดันทุลังนะ แต่ว่าเราดูแล้วสถานการณ์แล้วเนี่ยตอนนี้
ฝุ่นมันยังตลบอยู่เลย เราก็ยังอยู่ในสนามรบอยู่เลย อยู่ๆปั๊บเนี่ยมาสั่งเบรกพี่เนี่ยพี่คงทำให้ไม่ได้
แต่ส่วนบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะ หยุดหรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่านแต่ผมมาหยุดไม่ได้เว้นแต่ว่าเขาจะถอนผมจากการเป็นทนาย
อย่ารู้เลย เดี๋ยวช็อก คือมันมีสะเทือนขนาดนั้นเลย สะเทือน เด็ดดูเด็ดดอกไม้ดอกเดียว สะเทือนถึงดวงดาว เอาว่างานแค่นั้นก็เอง
ที่ถูกค้นบ้านยังออกมาให้สัมภาษณ์เลยอะ
แต่วันนี้เงียบไม่รู้ไม่ทราบรอพบตร.
ความจริงก็เงียบไปตั้งแต่วันมีภาพถ่าย
คือเงียบมากค่ะซึ่งทนายอนัญชัยบอกว่า

มันต่างกันไหมเรายังอยู่ในสนามรบ

แหมแต่วันนี้นะคะนักข่าวก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ล่ะค่ะ

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่า
เดี๋ยวเมื่อท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแบบเต็มตัว

ก็จะให้สัมภาษณ์ทุกอย่างเลย

แต่ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้เจอบิ๊กต่อนะคะ
บอกว่านักข่าวก็รอกันจนถึงเย็นห้าหกโมงค่ะคุณผู้ชมครับ
แต่มันมีตรงนี้น่าสนใจคุณผู้ชมลองดูตรงนี้นิดหนึ่ง
คือก่อนหน้านี้ค่ะรายการเจาะลึกทั่วไทย

มันมีประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ
เพราะมีการถามเรื่องปฏิบัติการค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
เกี่ยวกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไหม

ว่าการไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเกี่ยวด้วยไหม

ตัวเองเข้าเวรราชองครักษ์อยู่

ที่ผ่านมาคบกับบิ๊กโจ๊กแบบพี่น้อง
และมีช่วงหนึ่งนะคะบิ๊กต่อบอกว่า

เคยพูดกับบิ๊กโจ๊กเอาไว้แบบนี้
นี่สำคัญค่ะในชีวิตของพี่

เองหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่ไม่ได้หรอก
ผมเป็นคนจริงใจผมไม่มีเล่เหลี่ยม
ผมคิดยังไงผมพูดตรง
ผมจะยิงกระสุนผมไม่เคยแทงใครข้างหลัง

นี่ประโยคตรงนี้น่าสนใจค่ะ
ส่วนภาพคู่เมื่อยี่สิบแปดกันยายนกับ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
อยากจะให้ปรับภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจค่ะ
ก็เลยคุยกับรองโจ๊กว่า

นายกบอกว่าอยากให้ปรับภาพลักษณ์
ก็หลายคนมองว่าทะเลาะกันหรือเปล่า

พยายามจะคุยกับรองโจ๊กตลอดว่า

เพราะอาจมีคนไม่หวังดี

คำนึงถึงเรื่องของความอาวุโสเป็นหลักค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ

ซึ่งทุกคนก็แฮปปี้ในเรื่องของการเกลี่ยงานแบบนี้

ไม่อยากจะให้นักข่าวมโนกันไปเองนะคะ ครับ